เดี๋ยวชวนคุยเรื่องนี้หน่อยนะฮะเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล

คือทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าแก้ปัญหาแน่
สลากต้องจำหน่ายให้ได้ใบละแปดสิบบาท

จะไม่ให้มีเลยวิธีการแก้ปัญหามีอยู่สองสามแนวทาง
หนึ่งในนั้นก็คือตรงนี้ฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้กลุ่มผู้ค้าสลากเสรีประมาณห้าร้อยคน
ไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดนนทบุรีที่สนามบินน้ำ
ไปประท้วงไปคัดค้านเกี่ยวกับการตัดโคต้าผู้ค้าสลากเสรี
นี่หลายคนบอกว่านี่คือไม่ใช่อาชีพเสริมนะคะนี่คืออาชีพหลักของเขานะ
เขาบอกเขาไม่ใช่ยี่ปั๊วเขาก็เป็นผู้ที่เป็นผู้ค้าทั่วไป
ได้มางวดหนึ่งก็ กล่องนึงนะ ห้าเล่มห้าร้อยใบอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่วันนี้เนี่ยหนึ่งในแนวทางของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ของทางกองสลากก็คือจะเปิดรับผู้สมัครนะที่เป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้า
แสนรายตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้า
แล้วจะให้สลากห้าเล่มนะ จากนั้นเนี่ยเวลาเอาไปขายเนี่ย
เขาก็จะแก้ปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็คือมีเรื่องของจุดขายแปดสิบบาท
ในหลายพื้นที่ในทั่วประเทศเลยนะฮะทุกอำเภอเลย
แต่ทีนี้ต้องไปจองกันใหม่ไปเริ่มต้นกันใหม่
ไปเริ่มการจองโคต้าอะไรพวกนี้กันใหม่เพื่อแก้ปัญหา
ทางกลุ่มผู้ค้าเหล่านี้เนี่ยเลยบอกว่าอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมกับเขาหรือเปล่า
ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยก็ไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะกลับมาได้อีก
ถูกต้องเพราะว่าทางสำนักงานสลากบอกว่าผู้ค้าเก่าก็จองได้
รายใหม่ก็จองได้จะเปิดสองแสนราย
นี่นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ
คุยกับทางบอร์ดกองสลากแล้ว
ในการที่จะยกเลิก หวยกล่องหวยเสรีของเราเนี่ย
ทางเราได้ขอให้พิจารณาในการยืดออกไปอีกเราขอหนึ่งปี เราขอหนึ่งปีนะครับ
เราขอหนึ่งปีแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้
อยู่ที่พวกเราทั้งหมดนะครับ

หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
หวยแปดสิบบาทต้องมีอยู่ในแผง
ทำให้เขารู้สึกว่าพวกเราช่วยเขา
อาจจะช่วยไม่ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็น
เขาจะพิจารณายืดเราไปอีกเรื่อย

ในแสนห้าคนยังอยู่คงเดิม
นะครับ ตรงนี้นะครับ
คือผู้ค้าสลากในปัจจุบันที่เป็นผู้ค้าเสรีที่ได้แต่ละงวดมาเป็นกล่องเป็นกล่องเนี่ยนะฮะ
จะกี่ใบก็แล้วแต่เนี่ยมีประมาณแสนห้าหมื่นรายเนี่ยเขาจะเริ่มต้นให้ set zero กันใหม่
ให้ลงทะเบียนใหม่สองแสนรายจะตัดโคต้าตั้งแต่สิบหกเมษายนปีหน้า
ทีนี้ถ้าฟังจากตัวแทนของเขาเนี่ยก็คือ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทางตัวแทนของทางสำนักงานสลากเนี่ยมาคุยด้วยเนี่ย
เหมือนกับจะยืดให้หนึ่งปี แต่ภายในหนึ่งปีนี้เนี่ย คุณต้องขายใบละแปดสิบบาทนะ
ต้องมีหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไข เพราะที่สำนักงานสลากเขาให้ไปเนี่ยคือใบหนึ่งตกเจ็ดสิบสี่บาท ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหไปรวมชุด บ้างหรือว่า ขายกันเป็นทอดทอด ทอดทอดบ้าง มือแรกไม่ได้ขายขายต่อไปเรื่อยๆมันก็เลยราคาแพง รวมชุด ไป รับช่วงต่อค่ะ
อีกข้อเสนอหนึ่งนะครับของทางสำนักงานสลากก็คือทางผู้ค้าเนี่ย จะต้องรายงานการขายสลากให้กับทางสำนักงานสลาก
รับทราบความเคลื่อนไหวผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีเรื่องของแอปพลิเคชันมาติดตามด้วยว่าเอาสลากไปแล้วเนี่ยไปขายแบบไหนอะไรยังไง
ขายจริงหรือเปล่าหรือว่าไปอยู่ในมือใคร ผู้ค้าต้องทำตรายางระบุราคาปั๊มบนสลากทุกใบที่วางขาย
จะยกเลิกการตัดสิทธิ์นู่นเลยฮะยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เนี่ยนะครับจะยกเลิกไปก่อนนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสาเหตุต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยทางสำนักงานสลากเขาก็เคยชี้แจงมาแล้วนะครับมีอยู่ สองสาม แนวทาง
แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องของจุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาททั่วประเทศด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางเดี๋ยวปีหน้าก็คอยดูแล้วกันนะฮะว่า
จุดจำหน่ายสลาก แปดสิบ บาททั่วประเทศที่จะให้ผู้ค้าเข้ามาลงทะเบียนกัน แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่จำหน่าย แปดสิบ บาททั่วประเทศเนี่ย จะมีจริงได้มากน้อยขนาดไหน
ผมว่าคงมีขึ้นได้นั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาขายตรงนี้แปดสิบบาท แต่ตรงอื่นเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่จะขายได้แปดสิบบาทไหม อ่า
หวังว่าจะมีหลายจุดแล้วแต่ละจุดขายแปดสิบบาทได้นาน
หรือว่าแปดสิบบาทที่เป็นจุดถ้าเขามีเป็นเลขเลขรวมชุดด้วยเขายังขายแปดสิบหรือเปล่า

หรือไม่มีเลยมีใบเดียวโดดอยากได้รวมชุดรวมเลขไปหาที่อื่นเอาแต่ว่าราคามันแพงกว่าแปดสิบบาทแน่
เดียวโดดนี้แล้วเลขอาจจะไม่สวยด้วยก็ได้นะคะ
แต่อีกมุมหนึ่งคนเขาก็บอกว่าโอ้โหมันก็เป็นความต้องการของผู้ซื้อนะ อ่า ค่ะ
ใครอยากได้เลขสวยแต่ราคาแพงถ้าพอใจก็ซื้อไปประมาณอย่างนั้น
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ